คุณผู้ชมค่ะเมื่อวันที่สามมิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ
เป็นการพิสูจน์นะคะตัวจริงระดับโลกนะคะ
ในเรื่องของการทดสอบธรรมธนะของรถค่ะ
เรียกว่าเป็นการก้าวเข้าสู่ปฐมบทของการเดินทาง
ที่จะสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่บนเส้นทางสายไหม
ระยะทางกว่า หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ผ่าน สอง ทวีป สิบเจ็ด ประเทศนะคะ
ไปลุยพร้อมๆกันค่ะ โตโยต้า Hilux Revo คาราวานทริปบทพิสูจน์จริงระดับโลก
เส้นทางกรุงเทพตุนหวนสาธารณรัฐประชาชนจีน
ระยะทางกว่า ห้าพัน กิโลเมตร
ท้าทายด้วยถนนหลากหลายรูปแบบ

เพียงช่วงแรกในเส้นทางกรุงเทพยีบิน
จากพายุฝนและพายุลูกเห็บ
แต่คณะคารวาลก็ผ่านไปได้อย่างสบาย
ไม่ว่าจะเป็นเส้นทางครุขระคดเขียว

เพราะช่วงล่างที่หนึบจริงยึดเกาะถนนได้ดีเยี่ยม
ทำให้ถึงที่หมายอย่างปลอดภัย
เมื่อเข้าสู่ช่วงที่สองเมืองยีบินตุนหวน
สภาพภูมิประเทศก็เริ่มเปลี่ยน
ขี่ต้องข้ามเขาสูงชัน บางช่วงต้องเร่งแซงรถเจ้าถิ่น ทำให้เห็นถึงสมรรถนะของอัตราการเร่งในเครื่องยนต์ จี ดี Efficient Boost ที่เร่งแซงได้ทันใจ

ให้สม่ำเสมอขณะลงจากที่สูง
สร้างความมั่นใจให้กับคณะคารวาล
เผชิญกับทุกอุปสรรคตลอดการเดินทาง
นอกจากความท้าทายของสภาพถนนแล้ว
คณะคารวาลก็ยังได้มีโอกาสเยี่ยมชมสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์
บนเส้นทางสายไหมหลายแห่ง
เช่นด่านเจียวี่กวนประการด่านสุดท้ายของกำแพงเมืองจีน

ยุทธศาสตร์สำคัญบนเส้นทางสายไหม
ซึ่งเป็นแหล่งแวะพักของคารวานพ่อค้าในอดีต
โดยที่นี่จะได้สัมผัสกับเนินทรายหมิงซาซาน
สระน้ำวงพระจันทร์และถ้ำโมเกา
แหล่งพุทธศิลป์ที่ได้รับการยกย่องให้เป็นเพชรน้ำหนึ่งแห่งศิลปะตะวันออก
ทำให้คณะคาราวานได้ผ่อนคลาย และเตรียมพร้อมที่จะเผชิญกับบททดสอบใหม่ต่อไป
บทพิสูจน์จริงระดับโลกกรุงเทพอิตาลี